ข่าวใส่ไข่สด

แป๊บบางคนยังไม่ได้เริ่มกลับมาทำงาน

เลย ก็วันนี้ก็วันศุกร์อะแม่

เขาเตรียมให้เรื่องวันนี้ก็มาพูดกันเรื่องที่ เรานึกไม่ถึงเลยนะคะว่าจะมีอาชีพ
หมายถึงว่าเราเนี่ยจะเห็นอาชีพเราก็ไม่ค่อยนึกหรอกว่าจะมีอาชีพอีกอะไรอีกแปลกๆอีกมากมาย
ซึ่งเรานึกถึงว่าคนที่ทำอาชีพนี้เขาจะใช้แรงผลักดันอะไรในการทำอาชีพ
ที่เรากำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ยนะฮะเป็นอาชีพที่ เอ่อเรียกว่าอาชีพเด่นนะฮะ
เป็นอาชีพที่น่าค้นหา ให้มา ดูให้ดูสิบเอ็ดให้มาดูสิบเอ็ดอาชีพค่ะ อะไรอะ อ๋อ
รวบรวมอาชีพเด่นมาให้ของปีนี้นะคะคือผู้ควบคุมเรือนจำ
ฝั่งฝั่งนะไอ้ก๋วยเตี๋ยวยังไม่ใช่นะฮะอาชีพเนี้ยคนมีใครนะ
แต่ว่ามีคนมากมายเลยที่ทำอาชีพนี้นะฮะแล้วก็
เขาก็ทำจนเกษียณเลยนะทำกันยาวนานเลย
เขาตรากตรำนะก็เหมือนอยู่ในคุกเพราะว่าเขาต้องทำงานในคุก

ผู้คุมเรือนจำต้องเผชิญหน้ากับนักโทษและความตาย

รวมทั้งการประหารก็อยู่ในการดูแลนี้ทั้งหมด
เราจะยิงเป้ายิงอะไรก็อยู่ในเรือนจำนะฮะ
เป็นดินแดนสุดท้ายของเหล่านักโทษอุชกัน

เหมือนกับว่าชีวิตในการทำงานเนี่ยไม่เจอเรื่องรื่นรมนะ

มันจะต้องทำต้องมีความใจเย็น ขาด
แล้วก็จะต้องต้องตื่นตัวตลอดเวลาเออ
เหนื่อยอะเราว่าเป็นอาชีพที่ไม่รื่นรมอะ
แต่เขาทำกันได้แล้วเขาก็อยู่กันมาจนเกษียณอายุ

อีกอาชีพหนึ่งก๋วยเตี๋ยวเรือกัปตันที่เขาพลิกผันชีวิตเหล่ากับเทพนิยาย
ก๋วยเตี๋ยวเรือกัปตันของกัปตันนาวาตรีลาชิตสันป่าแก้ว อืม
อย่ายอมแพ้ต่อชะตาชีวิตและควรจะมีอาชีพสำรองไว้บ้าง

กัปตันเครื่องบินคนนี้มาทำอาชีพนี้นี่มีรายได้สูงสุด สามแสน บาทนะเธอ

ตอนนี้มาขายก๋วยเตี๋ยวเรือเพราะว่านักบินล้นตลาดทำไม

เป็นนักบินแล้ววันหนึ่งสายการบินนั้น

มีอะไรหมดปรากฏว่าเขาก็ว่าเออมันก็ใกล้จะซึมเศร้าแล้วอะ
เริ่มหาอะไรครับก็ขายก๋วยเตี๋ยวขายวันแรกได้สองจาน
ใช่วิ่งเฟลนะ หมูตุ๋นนะ โอ้ยอันแรกเป็นไก่อะ เป็นไก่
ไก่ด้วยหมูด้วยทั้งไหนพวกตุ๋นอะไรซึ่งอร่อยมากนะฮะ
จนในที่สุดเขาก็ในระหว่างที่เขาขายขายความฝันคนมันเคยเป็นกัปตัน
ก็พยายามไปยื่นไปยื่นไปยื่นสมัครหลายแอร์ไลน์
คืออยากจะกลับไปบิน คือมันได้คำตอบคำหนึ่งรู้ไหม ว่า
เขาไม่เอาคนอายุเกินสี่สิบกว่าแล้วคือใกล้ใกล้ห้าสิบเนี้ย แต่แปลกนะ
อายุมากยิ่งมีประสบการณ์ ใช่ไหมเพราะเหลืออายุการทำงานน้อย
น้อย ก็เป็นเป็นเป็นแบบผู้เชี่ยวชาญหรือชั่วคราวไม่ได้
วันนี้เขาบอกว่าแรกเขาก็เฟลล์พอสมควรนะ
แต่ปีนี้ต้องยอมรับทุกสายการบิน ประสบปัญหาขาดทุนหมด ประสบปัญหา
ทุกสายการบินเลยทุกสายการบินเลยไม่ว่าจะเป็นสายการบินแห่งชาติแอ
เอเชียนกแอร์หรืออะไรก็แล้วแต่ทุกสายการบินขาดทุนหมด
ก็เลยแบบว่าเขาบอกทุกวันเนี่ยก่อนที่เขาเมื่อก่อนก่อนที่เขาจะตัดสินใจมาขายก๋วยเตี๋ยว
เขาเดินยื่นเหมือนแบบว่า เรซูเม่ยื่นทุก airline เลยนะยื่นทุก airline เรซูเม่
ได้นะเพราะประสบการณ์สูงมาก ก็ยังไม่มีที่ไหนเลือกเรียกมาสักที่หนึ่ง
จนแบบว่าในที่สุดเขาบอกว่า เขาไม่ได้ไม่เอาแล้ว จุดไหนที่เขาแบบไม่เอาละ
ทุกวันนี้เขายังยื่นอยู่เขายังไปตามผลกับเอ่อ เขายังยื่นอยู่
แฟนเขาอยู่สองคนยังตามกันอยู่เรื่อยนะแต่หมายถึงว่า ทำยังไง
ถ้าสมมุติตัวเองไม่มาทำอย่างเงี้ยจะเอาอะไรกินกันล่ะ แล้วเคยฟัง
กัปตันบอกว่ายิ่งถ้าเว้นเว้นการบินไปนานๆยิ่งเป็นเหตุผลในการที่ไม่รับ
ไม่รับอีกแล้ว มันเหมือนกับต้องสะสมชั่วโมงบินอะแล้วพอเว้นไปนาน
เป็นเป็นจุดด้อยอีก เขาถึงบอกว่าคุณดูเองแล้วกัน
อาชีพกัปตันซึ่งทุกคนดู โอเค มั่นคงที่สุดเลยนะ
แต่มันก็มีเวลารีไทยของมันใช่ไหม
แต่อาชีพกัปตันเป็นอะไรที่แบบว่า น้อยที่จะคำว่า oversupply เหลือเกิน
มันมันน้อย นะ แต่คำเดียวคืออะไรรู้ไหม มัน น้อย
แก่อายุเยอะตัวพวกเราเองก็ต้องระวังเหมือนกัน
ลุง ลุงผัดไทยอะหกสิบอะยังได้ยังได้บินต่ออีกตั้งสามปีนะ จริง
อ๋อทำไมก็มันบวกได้ไงพี่มันบวกได้สามปีถึงห้าปีไง อ๋อ
ก็คือคือยังได้อยู่เขาก็ให้
เพราะทุกวันนี้จริงคนอายุหกสิบมันไม่ใช่เป็นคนแก่เหมือนเมื่อก่อน
ถูกต้องไหมทุกวันนี้คนอายุหกสิบหกสิบเจ็ดสิบมันยังโอ้โหทำงานยิ่งกว่า
ยังแข็งแล้วแบบสมองแกยังชาร์ปอยู่อย่างเงี้ยเขาก็ให้บินต่อ
แต่กัปตันเขาบอกก๋วยเตี๋ยวแกอร่อย อร่อยมาก อร่อยมาก ได้มีโอกาสกินแล้ว
อร่อยมากนะฮะ อีกอาชีพหนึ่งอาชีพเชฟ
ชื่อนี้สวยหรูแล้วก็โก้นะการเป็นเชฟเนี่ยแต่ว่ากว่าที่คุณจะเป็นเชฟได้
บอกได้เลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายและไม่ใช่ว่าจะเรียกใครที่ทำข้าวผัดได้จานหนึ่ง
แล้วบอกว่าเชฟแล้วนะ เป็น life story ที่ประเดิมด้วยเนื้อหาเนี่ย ไม่ใช่
อันนี้ดุเดือดอัดแน่นไปด้วยความรู้กับเนี่ยนะหม่อมหลวงขวัญทิพย์เทวกุล
กับเส้นทางที่ต้องเจอแน่นอนคนที่เป็นเชฟตอนนี้แป๊บป๊บแป๊บ
เรียกเชฟหมดเลยเพราะว่าเรื่องรายการอาหารดังอะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือคนก็เชฟก็อาชีพเชฟก็บูมนะ
บูมมาก โอมากาโซโอมากาเซอะไรก็เต็มเหรอแม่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
ต้องบริหารจัดการ บริหารจัดการด้วยใช่ไหม ต้องสอบด้วยนะ
ซึ่งถ้าเกิดทำอาหารอย่างเดียวก็เรียกว่าพ่อครัวแม่ครัว ถูก
นั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะตอนนี้เรียกเชฟไหมขำๆไป อืม
อีกอาชีพหนึ่งรับจ้างต่อคิวเป็นอาชีพที่ใช้เวลา
เป็นอาชีพที่ใช้เวลาเป็นทุนคือเอาเวลาของตัวเองเนี่ย
ของที่มันอิชูออกมาใหม่นะฮะลงท้องรองเท้าเครื่องสำอางต่อคิว

รอกดหรือคอนเสิร์ตอะไร

ร่วมกับดีไซเนอร์ปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่ง
ถูกต้องไหมถูกต้อง อันนี้หน้าจอ
วันนั้นคุณไม่ต้องห่วงสองอย่างที่เกิดขึ้น
หนึ่งเมื่อก่อนโทรศัพท์ไม่ค่อยเท่าไหร่ละ

แค่เดินออกมานอกช็อปปุ๊บหลักหมื่นหลักแสน

ถ้าสมมุติไปโคกับพวกดีไซเนอร์อย่างบางที่

ปีนี้รู้สึกจะเป็นอะไรอาริแซฟ

ปรากฏว่านั่นน่ะต้องต่อคิวกันทีสองวันเลยนะ

คุณรู้ไหมมีแบรนด์แบรนด์ไทยแบรนด์หนึ่ง

เคยเห็นเด็กวัยรุ่นมาใส่สามขีดกันไหม

จองกันทีเป็นวันนะฮะ

เป็นคนไทยที่แบบว่าถือว่าประสบความสำเร็จ
อาชีพนี้เชื่อเลยว่ามันเกิดขึ้นได้

ใช่ไหมมันมีทุกวัน
แต่ตอนนี้เรื่องยาวอย่างนี้น้อยลง

คือจากกลุ่มที่เขาเคยรวมตัวกันขายบัตรเถื่อน
หรือบัตรผีหน้าหน้าคอนเสิร์ตใช่ไหม
กลายเป็นว่ามารวมตัวกันเพื่อมาต่อคิวอย่างนี้ โดนัท

จะต้องเป็นของแฟชั่นไม่ใช่เป็นจะต้องเป็นของใช่
ปรากฏว่าตอนนี้คนไปต่อของกินก็

มีร้านร้านหนึ่งร้านขนมเบื้องร้านหนึ่งอยู่ที่โชคชัยสี่
พี่รู้ไหมว่าขั้นต่ำเลยพี่จะไปยืนรอเนี่ย

โอ้โหหนูเคยไปนั่งรออยู่บนรถเองพี่แล้วให้คนไปต่อคิวไว้ก็ไม่ได้กินอะ
อีกร้านหนึ่งอย่างเจ๊ไฝอย่างเงี้ย เจ๊ ไฝเนี่ย ล่าสุด เนี่ยโอ้ โห สามชั่วโมงห้าชั่วโมงบางทีไม่ได้ กินอะ จริงๆ เนาะ โอ้ เจ๊ไฝ นาน อะ เออไม่ไฝไม่กินรอนาน นะต่อไป
เคล็ดไม่ลับก่อนเปิดร้านโกยกำไรปัจจุบันนี้ร้านอาหารสไตล์บุฟเฟ่เนี่ยคืออะไรอะ

ทุกซอกทุกมุมก็จะมีเนี่ยบุฟเฟ่ต่าง

เปิดหมดเปลือกเขาบอกเขาเผยสูตรเด็ดเคล็ด

คือเป็นการมามาอบรมกับเขา
ว่ามาเอาความรู้จากเขาว่าจะเปิดบุฟเฟ่เนี่ย
เอาให้ติดอะให้คนมาต่อคิวให้ได้เนี่ยต้องใช้

เนี่ยเขาชื่อคุณต่อต่อธนพงศ์
เขาบอกว่าแล้วธุรกิจยากเนี่ยเขาจะทำให้เข้าใจง่าย
เออตอนนี้บุฟเฟ่เยอะจริงๆว่าจะเป็นมีทุกระดับเลยนะ

นะจานเดียว จานเดียวก็อิ่มแล้ว อันสุดท้าย ไม่หรอกแม่ก็ใส่แป้งเยอะ เอาเส้นลูก อันนี้ใน Life Story อาชีพเด่น Life Story นะฮะ

จะบอกว่าอาชีพนี้เป็นเสียสละนะ

ไม่มีอะไรที่ลื่นลมเลย
มีแต่กลิ่นเหม็นแล้วก็บางทีก็เจอขยะพิษนะฮะมือไม้ก็พังน้อยคนที่จะเลือกหรือตั้ง
ชีวิตตัวเองว่าจะเป็นคนเก็บขยะแต่ก็มีคนทำและทำเยอะนะฮะ
พนักงานเก็บขยะมูลฝอยพวกนี้มีทั้งสิ้น สองพัน กว่าชีวิต
ในรายการนี้นะฮะเขากล้าทำแม้จะโดนดูถูกเหยียดหยาม
และมองด้วยความรังเกียจและไม่อยากเข้าใกล้เพราะกลิ่นมันเหม็นมาก
แต่ว่าถือเป็นอาชีพที่น่ายกย่องที่มีคนยอมทำ
ใช่เพราะเขายอมทำไม่งั้นถ้าเราใช้เครื่องมืออย่างเดียวไม่ได้
ยังต้องใช้คนอยู่นะคะ นี่แหละ ใช่ไหม ในที่สุดต่อให้
หุ่นยนต์จะมาอะไรจะมา อาชีพ พวกนี้น่าจะต้องรอดอ่าไม่ไม่ยังต้องคน
ใช่จริงถูกเนอะเรากำลังกลัวเรื่องหุ่นยนต์กันอยู่ใช่ไหม
เอ ไอ ไม่ อุ้ยอีกแป๊บใหญ่เลยค่ะ มดดำบอกว่า
ถ้ามีฉันดึงปลั๊กนะฉันดึงปลั๊กออกทุกตัวนะ
ฉันส่งคนมาเข้าคิวดึงปลั๊ก จีนมีแล้วรู้ไหมว่าจีนเป็นยังไงแล้วพี่
โอ้เหรอ พี่เห็นประกวดร้องเพลงไหม อ่า

แล้วคอมพิวเตอร์แม่งโคตรเหมือนคนเลยอะ

มันก็จะมาบอกรักเรามาอยู่กับเรา

กลายเป็นแบบ โรบอทหมดเลย ถอดปลั๊กถอดปลั๊ก
แล้วก็อีกรายการหนึ่งที่เขาทำคืออะไรรู้ป่ะ

ถ้ามันมีอย่างนี้เป็นพิธีกรนะ

นี่ไงคน ไปแย่งอาชีพคนได้ไง

ทำไมอะ เพราะแต่ละคนโอ้พิษส่งเยอะเหลือเกินแม่

เขาก็เอาซอสจากไอ้มดดำเนี่ย
บันทึกเลยว่าต้องใช้อะไรบ้าง เอาซอสพี่มดดำ

คู่ตรงข้ามล่ะคุณหนุ่มวุดวือขึ้นมาแล้ว

แล้วถ้าพี่มาล่ะไม่รู้เรื่องอะไรเลย

เมื่อก่อนปีใหม่เราได้เห็น
พระองค์หนึ่งบางทีต้นปีอย่างนี้แล้วใครอยากจะออกรถออก
รู้สึกจะเป็นวันคริสต์มัสข่าววันนี้เป็นวันคริสต์มัส
ที่มีพระมาเจิมอัคระเจิมรถใหม่เลย
จัดหนักจัดเต็มเรียกว่าฝีมือชั้นครูเลย

การกราบไหว้เจิมรถเนี่ยเมื่อออกรถใหม่
ถือเป็นความเชื่อของคนไทยที่เชื่อว่าจะทำให้เดินทางปลอดภัย
แล้วเราก็เชื่อคนไทยเราก็เชื่อว่ามีแม่ย่านางกันเนอะ
มีแม่ย่านางที่จะช่วยทำให้รถเนี่ยเจริญรุ่งเรื่องทำมาหากิน

ที่คนออกรถเนี่ยจะนำรถไปให้พระอาจารย์เจิมหรือทำพิธีให้
แต่ครั้งนี้ภาพสมาชิกในเฟซบุ๊คของคุณพราวิทย์ครับ
คุณประวิทย์ทองสังเนี่ยได้โพสต์ภาพที่หลวงพี่คนหนึ่ง
กำลังเจิมหน้ารถกระโปรงรถอย่างสวยงามจริงนะฮะ
แต่เมื่อตัดภาพมาในรถเรียกว่าทำเอาตะลึง
เพราะฝีมือของพระอาจารย์นี่ ไม่ธรรมดา สวยนะ

เพราะว่ามีการลงอัคระบริเวณเพดานนี่

โอ้โห นี่ต้องหงายท้องเขียนนะเนี่ย

ทำเอาชาวเน็ตพระองค์นี้คือใครใครผู้โพสต์ก็ระบุเพียงว่า
สิทธิ์จะต้องมีครูบาอาจารย์ที่นับถือหนึ่งปีเต็มที่
ที่จะรอพระอาจารย์เจิมรถยันมงคล

อยู่ที่วัดทรัพย์กรองทองอยู่ที่วิเชียนบุรี
ซึ่งมีลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมากให้การเคารพนับถือนะฮะ
และเป็นผู้ที่มีฝีมือด้านการลงอัคระอย่างมากด้วย
จะลอกไหมอะตายเสียดายถ้าเกิดแบบ

อย่างคุณแม่ให้ใครเจิมคะอาจารย์ไหนคะ?

ไม่เจิม ผมไม่เชื่อคุณแม่เป็นเจ้าแม่ สายนี้
ฉันเชื่ออย่างเดียวฉันจะให้ย่าแต่เมื่อก่อนย่าอยู่ฉันให้ย่านั่ง
แล้วหลังจากนี้คุณแม่ทำยังไงล่ะ?

ไม่ไหว้ปล่อยเซ็นให้ออกเออฉันผ่าน ถือว่าดีได้ออกรถแล้ว ถือว่าดี
อะ หลวงพ่อหลวงพ่อไฟแนนซ์หลวงพ่อไฟแนนซ์ถ้าเซ็นคือ อ๋อมี

แต่อันนี้เนื่องจากตัวเองเป็นคนกินกาแฟเยอะ

เมื่อก่อนเราคิดว่าถ้าเป็นกาแฟดำมันเป็นประโยชน์
จ้ะ แต่วันนี้คุณบอกว่าชากาแฟ

หลังจากกินอาหารต้องดื่มชาเพื่อล้างไขมัน
ไม่ดี อันนั้นจริงอันนั้นจริงแต่ไม่ใช่ให้ดื่มเยอะ
สมัยก่อนมีมีอาม่าเหมือนกันเวลากินของมันๆพวกเวลาวันไหว้อะไรอย่างเงี้ย
เขาก็จะเอาน้ำชามาให้ดื่มก็ไล่มันจริงพี่

แล้วก็เวลาท้องเสียก็ดื่มชา
จำนวนนึงไม่ใช่เยอะนะคะก็จะทำให้หยุดท้องเสียได้

แต่นี่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราได้กาแฟอีนนะคะ
เกินวันละสองร้อยมิลลิกรัมเนี่ย

ถ้าเกินนะพี่เขาบอกมันจะสับสนนะ

คือไม่กินกาแฟเราก็สับสนอยู่แล้วใช่ไหม
แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเราดื่มกาแฟเยอะไป
มันจะเกิดภาวะเรียกว่าพิษกาแฟอีน
ไม่ใช่คาเฟอีนก็เป็นมันจะไปกระตุ้นสมองส่วนกลางมันจะถูกกระตุ้นมากเกินไปค่ะ ก็จะทำให้ คือยังไงพิษกาแฟ
กระสับกระส่ายนอนไม่หลับสับสนหัวใจเต้นเร็วแรง
ไม่สามารถควบคุมปัสสาวะได้ปวดท้องไม่สบายท้อง
หากได้รับปริมาณที่สูงมากก็อาจจะถึงแก่ชีวิตได้
หมายถึงฉี่ราดเหรอ แต่ว่าอาการต้นๆนี่ปิยะหมดนะ
กระสับกระส่ายนอนไม่ หลับหัวใจเต้นแรงนะคะไม่เกี่ยวแล้ว
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ารับเกินวันละสองร้อยมิลลิกรัมเนี่ย
ก็ควรจะหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำชากาแฟน้ำอัดลมพร้อมกัน
คืออย่าทานของพวกนี้พร้อมกันนะคะหรือเวลาใกล้เคียงกัน
ว่าอย่างนี้นะเพราะว่ามันจะมีความไวต่อกัน
อย่างไรก็ตามนะคะเครื่องดื่มกาแฟเนี่ย
มีปริมาณกาเฟอีนประมาณ เจ็ดสิบสี่ถึงสองร้อยสิบสอง มิลลิกรัมต่อ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัม
เพราะฉะนั้นเนี่ยชาก็มีคาเฟอีน ยี่สิบสี่ถึงเจ็ดสิบหก มิลลิกรัมต่อ ห้าร้อย มิลลิลิตร

อย่าดื่มเยอะเกินไปแล้วกันนะ

ถือว่าเยอะนะลดลงบ้าง

สามสี่แก้วก็คือถ้านับไปชั่วโมงคือยังไงแม่

บางทีก่อนนอนก็กิน เหรอ แต่บางคนเขาบอก ยิ่งกินก่อนนอนยิ่งนอนสบาย ไม่ไม่ถึงขั้นนั้นหรอกก็ปกติอะ
หอมมันติด ไม่ไม่ไม่ก่อนนอนกินไม่ได้ ติดกลิ่นติดติดรส ก็พี่กินไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่นมเลย ดีนะเรากินไม่ได้กินแล้ว แล้วบอกให้เลิกกินหรือว่าลดลงจะลดไหม ก็ก็ก็ก็ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าเยอะไปนะไอ้มิลลิกรัมมิลลิแกรมอะไรของเธอน่ะฉันก็ว่าประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละพี่อยากกินกินไปเถอะ
ไม่ตายด้วยกาแฟก็ตายด้วยเพื่อนร่วมงานก็แล้วไม่แน่ใจ โอ้ยผมแตกเปิ้ล เรื่องต่อไปค่ะเอ่อช่วงต้นปี อืมไม่เป็นไร
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยถือว่าเป็นนาทีทองของการท่องเที่ยว
ที่เลยก็เจอแล้ว เมื่อก่อนจะงงระหว่างพญาเสือโคร่งกับเอ่อซากุระ ไม่ต้องงงค่ะ
มันจะคล้ายนะแต่ว่า ทรงคล้ายแต่ว่าเป็นพวงกับไม่เป็นพวง ทรงคล้าย
คนละพันนะคนละพันนะ ทรงดอกมันคล้ายกันแต่ว่าลำต้นเนี่ยจะไม่เหมือน
เห็นแต่นี่ของเรานางพญาเสือโครงมันเสือโครงตรงไหนวะเนอะเธอ
ไม่เห็นเหมือนเสือเลย เสือโคร่งสีชมพู
บอกว่าคนที่เดินทางเนี่ยเขาก็คาดหวังว่าจะเห็นดอกที่มันสะพรั่งไปทั่วพื้นที่
แต่ความเป็นจริงการออกดอกของนางพญาเสือโค้งบางทีก็ขึ้นอยู่กับภูมิอากาศท่านผู้ชมขา
แล้วก็มันมีตัวแปรสำคัญก็คือบางทีมันไม่หนาวนะแล้วก็บางทีฝนน้อยฝนเยอะอย่างเงี้ย
ก็ไม่สามารถจะระบุได้ว่าคุณขึ้นไปตอนนี้ตอนนี้จะใช่เหมือนสีมะอะไรนะ
ไอ้สกุระบานมันจะค่อนข้างจะเป๊ะมันก็จะเคลื่อนไม่กี่วัน
ไม่ได้เป็นอาทิตย์แต่ที่เนี่ยบางทีก็
ก็น้อยผิด ปกติ ใช่ บอก อะงั้นช่วงเนี้ย คืออากาศอาจ จะ แปรปรวน
มกราคมนี้นะคะต้นชะมามเสือโคร่งก็จะทยอยออกดอกมากขึ้น
ไปจนถึงเนี่ยมกราเนี่ยจะพอได้อยู่พอพอกุมภาพันธ์เนี่ย
เขาก็จะทยอยออกดอกอีกไปจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์
ตอนนี้อากาศบนดอยเนี่ยยังหนาวอยู่ก็พอไหวยังได้อยู่
ทีนี้นักท่องเที่ยวทั้งหลายต้องปฏิบัติตามกฎนะคะ
ห้ามนำถุงพลาสติกไปใช้แบบครั้งเดียวทิ้งกล่องโฟม
ห้ามเอาไปลดเพื่อลดปริมาณขยะพลาสติก

สำหรับใครที่ต้องการไปเที่ยวสามารถสืบถาม
เพื่อสอบถามข้อมูลได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก

ภูลมลงภูลมโลเนี่ยซากุระเมืองไทยนำยาเสือโคร่ง

ท่านผู้ชมค่ะนี่บางคนเนี่ยนะมักง่ายไปทิ้งขยะ
คือมีถุงของเราเราเก็บมาไว้ในกระเป๋าเรานี่แหละ
แล้วเอามาทิ้งข้างล่างหรืออย่างนี้

ยังจะมีคนไปทิ้งแล้วมันอื้อ

ที่กิวแม่ปานป่ะคะแม่ อันนั้นคือดอกอะไรแม่ คนละอันจ้ะ คนละอัน คนละอัน

ใช่ไหมคะ คนไปกันเยอะอะรู้ว่ายากแล้วยากแล้ว

ดอกบ๊วยดอกท้อก็มีนะคล้ายๆนะ

สวยใช่ไหม ขึ้นชื่อแล้วลมแรง
เมื่อปลายปีที่แล้วสิ้นปีที่แล้ว

แต่เดี๋ยวช่วงนี้ถ้าคุณกินข้าวอยู่

กินให้เสร็จแล้วเข้ารายการมาอย่ากินนะฮะ
เพราะว่านี่เป็นผ่าตัดแมลงสาบยักษ์ฮะ
ที่ไหนน่ะ เดี๋ยว ว่ากันอืม เดี๋ยวจะเล่า ให้ฟังอ๋อ ค่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่รัสเซียฮะที่รัสเซียทำการผ่าตัดอะไรคุณรู้ไหม
แมลงสาบแต่เป็นแมลงสาบป่ายักษ์ตัวเมียเนี่ย
เพื่อเอาแคปซูลซึ่งข้างในเนี่ยมีฟักไข่อะฟักไข่

ออกมาเพื่อรักษาชีวิตของมันเองฮะหลังไม่สามารถที่มันเบ่งไข่ออกมาได้เนี่ย
มันไปเห็นได้ยังไงหมายถึงหมอน่ะ แต่ตัวก็ใหญ่นะ
ที่ดินแดงคลัสโนย่านะครับเขตไซบีเรียของรัสเซียเนี่ยนะครับ
สัตวแพทย์หญิงเนี่ยผู้ดำเนินการผ่าตัดเปิดเผยว่าเราได้รับแจ้งว่าแมลงสาบไม่สามารถเบ่งไข่ออกได้
เพราะมีแคปซูลสิบถึงยี่สิบนะอันเนี่ยจึงต้องผ่าตัดเอาแคปซูลออกมา
เป็นผ่าตัดแมลงสาปครั้งแรกในดินแดนครัสโนยา
เออฉันมานั่งอ่านข่าวแมงสาบแล้วล่ะ แต่มันอยากอุ้ยดูสิ

ใหญ่นะดูสิบินอยู่ในบ้านเราอะ

ใหญ่กว่าจักรจันทร์ ไม่บอกดูดูดูดูดูพอดูดออก ยาสลบเหรอ ยาสลบเหรอ

ไหมนี่คือรังมันยืดงั้นนะ
ตัดโอ้โหเก่งจิ๊บเป่ง แต่หมอเก่งนะตัวเขาเล็กอะ

แล้วก็ทีมสัตวแพทย์เนี่ยจะเป็นจะต้องสูดดมเข้าไปนะ

คือทีมสัตวแพทย์เนี่ยก็คือเอาง่ายเอาฉีดตาม

ฉีดดมอีแมงนี่ ถูก

ขณะที่แมลงสาปก็กลับสู่อ้อมอกเจ้าของแล้ว
มีเจ้าของด้วยนะ แมลงสาบ อ๋อมี เจ้าของ

แมลงสาปที่สามารถกินอาหารเองได้

แต่การผ่าตัดแคปซูลของแมลงสาปตัวเมียเนี่ย

แบบว่า รังไข่เสีย ไปเลย เหมือนเอารังไข่ออกถูก

โดยพบทั่วไปเนี่ยจะอยู่แถวปานามา

มีความยาวลำตัวประมาณเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้ามิลลิเมตร

มีความยาวสูงสุดถึงหนึ่งร้อยมิลน่ะ

ออกไข่สองครั้งในชีวิตของเขานั่นเอง เลี้ยงไว้ทำไมอะ คือเมื่อกี้แล้วเขาคือสลบอยู่ใช่ไหมคะ สงสัยยา

ทำให้หน้ากากยาระงับความรู้สึก

จึงเปลี่ยนมาฉีดยาตามตัวแมลงสาปแทน

คือไม่สลบหรือว่า ไม่ให้

ว่ามันเป็นสัตว์หายากเหรอ เพราะว่าแคปซูลของเขาเนี่ยหมาย

เขาอะเรียกน้องแล้วกันน้องน้อยอะไรเดี๋ยวนี้

น้องหมด น้องหมาน้องแมวน้องยุง น้องเขาไม่

ความสำคัญกับสัตว์นะพี่แบบ แต่เออแต่แมลงสาบ เอ้ยแต่นางมีประโยชน์อะไรสักอย่างในระบบนิเวศแหละ แมลงสาบ เครื่องนางเครื่อง
เหรอ ก็ไปเลี้ยงไว้ที่บ้านไหมล่ะ น่ามี น้อยสุดละ
ว่าแมงสาบเนี่ยมันจะมีอะไร กินแมลงน้อยอะกินแมลงเล็กอะเป็น
เจ้าหน้าที่รัฐบาลกลางที่อาสาเป็นพนักงานดับเพลิง
ที่เขารับมือเขาไฟไหม้เยอะมากไงที่ออสเตรเลียที่ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
พวกนี้เขามาเป็นอาสาพนักงานดับเพลิงเพื่อรับมือวิกฤตไฟป่าที่รุนแรงแล้วก็
เขาได้รับสิทธิ์ลาหยุดงานและรับค่าจ้างเป็นเวลา ยี่สิบ วัน
หยุดแล้วได้ค่าจ้างสำหรับวันหยุดด้วยเถอะ
นอกเหนือจากการลาหยุดงานปกติแล้วและเพิ่มค่าจ้างอีกที่ได้เนี่ยเพิ่มมาเพิ่มมา
ทั้งหยุดและได้ค่าจ้างเขาไหม้ทั้งรัฐเลยอะยาวนานมาก
เห็นภาพหมีโคล่าป่ะ หมีโคล่าไปแบบมันไปหลบอยู่ในห้องซักผ้า โอ้สงสาร
แล้วมันมารวมตัวกันมันก็แอบน่ารักนะ น่ารักเนาะ มันว่ามันเนาะมันก็
แต่เขาบอกมันตายไปเยอะเลยอะ ใช่ นายมอริสันก็แถลงข่าวในเมือง
และครอบครัวของเจ้าหน้าที่สำหรับความพยายามในการรับมือวิกฤตไฟป่านี้
เพื่อเยี่ยมและให้กำลังใจแก่ผู้ที่รับผลกระทบไฟป่าครั้งนี้อย่างรุนแรงนะฮะ
หลายเยอะมาก เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คนยังคงพยายามดับไฟป่าที่ปะทุขึ้นในภูมิภาค
และอาคารประเภทอื่นอีกห้าร้อยแห่งนะเธอที่รับผลกระทบรับความเสียหายเลย
ไม่ใช่กับผลกระทบเสียหายไปเลย วิกฤตไปเลย
รวมถึงไฟป่าอีกหกสิบจุดเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมด
เวลาไหม้ก็ไหม้หนักเนอะ มันแห้ง ไหม้อยู่เลยตอนนี้ยังตอนนี้ไหม้อยู่เลย
ช่วงเดือนไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยหมดไปแล้วสามสิบเอ็ดล้าน
กว่าเนี่ยสามสิบเอ็ดล้าน สามสิบเอ็ดล้านแล้วก็กว่าหมื่นไร่ทั่วออสเตรเลียด้วย
มีผู้เสียชีวิตเก้าลายบ้านเรือนความเสียหายมากกว่าเก้าร้อยหกสิบหลัง
แต่เขาก็เกิดบ่อยไหม อันนี้ใหญ่สุดอันนี้ใหญ่สุด
เพราะว่ามันไม่ใหญ่กว่านี้มีแล้วพี่แต่เคยมีมา
แต่ไม่ใช่แคลิฟอร์เนียเหรอที่ว่า อันนี้ใหญ่ก็มีออสเตรเลียเคยใหญ่ไหม
อสเตรเลียก็แปรผัน จะไปอยู่ออสเตรเลียหรือนิวซีแลนด์
เอาไปไว้ที่เกาะไง จะได้ไม่จะได้พิษไม่แพร่พันธุ์มีพิษก็เอาลงทะเลไปอย่างเงี้ย
อย่างนิวซีแลนด์เขาเนื่องจากเขาเป็นเกาะใช่ไหม อะไรนิวซีแลนด์
จะเข้าเมืองเขาที่คือตรวจเข้มมากเลยนะ ใช่ ใช่
อะไรพวกนี้เข้าไปคือเขาเป็นเกาะเขาหนีไปไหนไม่ได้นะแม่
เขาคือถ้าแพร่เชื้อแพร่แมลงอะไรอย่างนี้

โทเป็นประเทศที่เหมาะกับการเกษียณอายุ

ฉันไม่ถ่ายละครนะแล้วฉันมีวันหยุดฉันเดินไหม
ก็เมา เธออยู่ไหนอุ้ยบ้า
มีผับเหรอ มี ก็กินกับไม่ก็อยู่กับคนไทย
ที่ไหนที่แบบว่าเป็นที่ดัดสันดาลอะ
มันจะเป็นกลุ่มที่แบบว่าสร้างเพื่อนที่เก่ง

รวมกันพี่เราก็ได้เพื่อนกันที่นั่นจริง

ที่อยู่เมืองอะไร ฮะแต่ละคนจะเขียนชื่อให้พี่ก็ตกใจอะ

บ้ามันผ่านมากี่สิบปีแล้วเองที่

หน้าที่หลักก็หนีตำรวจ
กับหนีอาจารย์ปกครองพวกนี้ไม่มีอะไรหรอก
แต่คนซื่อสัตว์นะของไม่เคยหายเธอ

หายตรงนี้ไปเธอไปสถานีตำรวจหรือป้อมใกล้เลย
จะอยู่แถวนั้นไม่เคยหายเลยกองถ่าย
ลืมกล้องอะมึงบ้าป่ะมึงลืมกล้อง

ให้ไปหาตำรวจ มีคนเอาไปส่ง มา โอเคมา
กาวติดทนแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย
เพราะว่ากาวที่ที่เคยใช้ไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทินเนอร์มันสูงอะไรสักอย่างเนี่ยจะเป็นไปได้หรือไม่นะคะ
มีผลิตภัณฑ์ที่ไม่เป็นภัยต่อสุขภาพของโลกและร่างกายของคนเรา เช่น พลาสติกใช้กันจนอาจไม่ทำให้พลาสติกแต่ละอย่างเนี่ยเป็นพลาสติกที่แบบเหมือนเป็นมิตรกับเรานะคะ
แล้วก็เป็นวัสดุที่ใช้งานได้ดีเหมือนพลาสติก อย่างเช่น มีอีกอย่างหนึ่งก็คือกาวที่ติดบนพื้นผิววัตถุต่างๆเนี่ยหลากหลายล่าสุดนะคะ ทีมงานวิจัยด้านวิศวกรรมแห่งมหาวิทยาลัยบอสตันในสหรัฐอเมริกานะคะอะไร
ก็เปิดเผยคิดค้นออกแบบกาวทางเลือกนะคะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมซึ่งกาวชนิดนี้เนี่ยนะคะทำจากส่วนประกอบทางเคมีได้มาจากธรรมชาติทั้งหมดค่ะแล้วก็มีพลังยึดเกาะแล้วก็ปล่อยสลายอะย่อยสลายได้ปกติแล้วนะคะเรามักจะคิดว่าคาร์บอนเนี่ยเป็นก๊าซที่ก่อมลพิษในชั้นบรรยากาศใช่ไหมพี่เหมียว เมื่อมีปริมาณมากเกินไปนะคะแต่ส่วนประกอบสำคัญของกาวชนิดดังกล่าวก็คือมีคาร์บอนไดออกไซด์ประมาณแล้วไง
ของกาวที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพนี่นะคะ โดยสูตรกาวสามารถปรับให้เหมาะกับการใช้งานในอุตสาหกรรมและการแพทย์ได้อ่าทีมวิจัยก็ประเมินว่ากาวชนิดนี้เนี่ยนะคะจะใช้เวลาหนึ่งปีหรือน้อยกว่าในการย่อยสลายในธรรมชาติอย่างสมบูรณ์นะคะแตกต่างจากพลาสติกที่ต้องฝังในหอ๋อ ลุมกลบนะคะเป็นเวลาหลายพัน

ไม่ดีใช่ป่ะแต่เศรษฐกิจไม่ดีเขาบอกส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากเนี่ยค่ะมาจากนวัตกรรมใหม่ๆที่อย่างเช่น อย่างเช่นโรงงานที่ผลิตถุงพลาสติกที่ ผลิตผลิตผลิตแล้วพอวันนี้เนี่ยเราก็ ไม่ใช้พลาสติกเขาบอกโรงงานเหล่านี้ก็ปรับตัวยากนะ งง แล้วแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะวุ่นวายเหมือนกันนะคะ เพราะว่าแคนตามไม่ทันอืมไม่ใช้ละงงเลยเนอะหลอดอีกเออเพราะคนเยอะ อืม อะไรมาแทน อืม ล้วจะทำยังไงแล้ว ยังปรับ เครื่องเครื่อง ใช้ไม่ทัน อย่างปีนี้ที่เริ่มแต่วันที่หนึ่งที่ผ่านมาที่ว่าเริ่ม งดจ่ายถุงเนี่ยคุณแม่ ก็ แต่ก็เริ่มเห็นนะคะคือเขาก็ จ้ะ อ่า อืม

หรือสิ่งอะไรก็ตามที่เราที่เรายัดลงไปเนี่ยแต่ปรากฏว่าดันที่เราจะช่วยกันประหยัดตรงเนี้ยแต่ปรากฏว่าดันแบบว่าไปสร้างภาระคือแบบ เอาถุงอะไรมา ใส่สองชั้นสามชั้นไปอีกเงี้ยแม่ ก็ไม่ เข้าใจ ให้คนอื่นเขา ทำไมอย่างนั้นน่ะ ก็มีถุงเรามีถุงผ้าแล้วมาใส่พลาสติกทำไมอะ ฮะอันนี้ไม่เข้าใจว่ะ คน ไม่คนไม่ใช่จะบอกอะไรให้ฟังคน ไทยอะ เวลาช้อปปิ้งอะไม่ได้เหมือนฝรั่ง ฝรั่งก็

ก็ไม่ให้แล้ว เออแต่มันก็เหมือนต้องปรับตัวแต่บางคนแบบยังไม่ get หรือยังไม่พร้อมเงี้ย อย่างเช่นเราบอกว่าหลอดเนี่ย เราไม่เอานะ เออ แต่ก็แบบเหมือนยัดเข้ามา เหมือน เออ ไม่ให้แล้ว เขาอย่าเอาออก ก็วางให้ คืนก็เขาก็เอาไปทิ้งคือยังผลิตอยู่
แล้วไปสำเพ็งตึกแถวที่ขายถุงอย่างเดียว
ถุงพลาสติกในรูปแบบต่างก็งงว่าจะเอายังไงอะ
ของค้างสต๊อกเต็มเลยเอาออกไม่ได้อย่างนี้
มาดูเรื่องมะเร็งรังไข่ของผู้หญิงไทยกันนะคะ
นายแพทย์สมศักดิ์อักษิณเป็นอธิบดีกรมการแพทย์กล่าวว่า
มะเร็งรังไข่เป็นมะเร็งที่พบบ่อยที่สุดในผู้หญิงทั่วโลก
ประมาณหนึ่งแสนหกต่อหนึ่งแสนคือหนึ่งแสนคนถึงจะเป็นหกคน
หกจุดหก มันมีจุดหกมายังไง ก็เยอะนะ

แสนเก้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบสี่ คนสำหรับประเทศไทยนะคะมะเร็งรังไข่เป็นมะเร็งของอวัยวะสืบพันธุ์
ของสตรีที่พบเป็นอันดับสองรองจากมะเร็งปากมดลูก
ก็คือยังอยู่ในอวัยวะสืบพันธุ์นี่แหละ
และเป็นอันดับหกของมะเร็งทั้งหมดที่พบในหญิงไทย
จากข้อมูลทะเบียนของมะเร็งในประเทศไทยเนี่ยรายงานว่า
ในแต่ละปีมีผู้ป่วยรายใหม่ประมาณ สองพันห้าร้อย คน

เป็นอุบัติการการเกิด ห้าจุดเจ็ด คนต่อประชากรหญิงแสนคนไง
จะเป็นมะเร็งเนี่ยเกิดขึ้นมาทุกปีเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยสองพันห้าร้อยกว่าคน
และมีผู้เสียชีวิตเพราะโรคนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนต่อปี
และมีอัตรา สามจุดห้า คนต่อประชากรหญิงแสนคนที่เป็นมะเร็งที่เป็นมะเร็งรังไข่
พบทุกกลุ่มไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เจาะจงเลยว่าเป็นอะไร
แต่ว่าพบมากในผู้หญิงอายุสี่สิบปีขึ้นไป
ผู้ป่วยมะเร็งรังไข่ส่วนมากพบในระยะสุดท้าย
คือพอเป็นก็เยอะแล้วสเตรดสี่แล้ว
เพราะว่าอาการมันไม่มีอาการแสดงไง
คือกว่าจะรู้ก็ไปขั้น สี่แล้ว ไปแล้ว

ทำไมถึงผู้หญิงถึงเป็นมะเร็งรังไข่มาก
อย่างไรก็ตามสาเหตุของโรคนี้อาจจะมาจากหลายอย่าง
เรื่องอายุพอมักจะเป็นอายุมากสี่สิบขึ้นไปใช่ไหมฮะ
ผู้หญิงไทยอายุเฉลี่ย เจ็ดสิบห้า ปีเพราะฉะนั้น

ประวัติสุขภาพเคยเป็นมะเร็งเต้านมลุงลัง

ให้คิดไว้เลยว่าเรามีเชื้อมะเร็งอยู่ในร่าง

ถ้าสมมุติพ่อแม่เราเป็น
หรือคนในครอบครัวเราเป็นมะเร็ง
ให้เราสำนึกไว้กับตัวเองเลยว่า

ถ้า ร่างกายเรากำจัดมันได้ก็คือได้ใช่ไหม มัน ต้องส่อง กล้องอะมันต้อง

แต่บางคนไม่ลุกลาม

เอาจริงนะเมื่อก่อนมะเร็งมันจะมีเวลาสามเดือนสี่เดือน

สิ่งทุกวันนี้มะเร็งที่มนุษย์เราเจอกันอยู่คือมนุษ

เราสังเกตว่าคนที่เหมือนย่าเราก็จะไปเลย

ก่อนจะคีมงคีโมนกันนานเนอะ

ถ้าสมมุติคุณไปเจอสเตจ๑สเตจ๒

แต่ส่วนใหญ่มนุษย์เราทุกวันนี้
ละแปดสิบเลยไปเจอสเตจสี่
แล้วที่สำคัญคืออะไรไหมยากดีมีจนเจอหมด

ไม่ว่าไปตรวจสุขภาพแบบประจำปี

ตรวจสุขภาพประจำทีคือตรวจเลือดตรวจฉี่
ตรวจอะไรตรวจความดันตรวจอะไรอย่างนี้

ตรวจเลือดทุกหกเดือน

แล้วเขาก็ตรวจร่างกายแล้วก็เล่นกีฬา

ไม่ได้ฉันสั่งเสียไม่ทันเลยแบบคุยกัน

ซึ่งเป็นการรักษาที่ดีที่สุดในโลก
ก็ยังเร็วอยู่ เฮ้ยเมื่อกี้ ก็เกือบจบแล้วไง

ยังไงมันก็รักษาไม่ได้พี่
พี่เมียวบอกผู้หญิงไทยเฉลี่ยคือ
นหนึ่งเป็นหกเป็นหกคน หมายถึงว่าแสนหนึ่งเป็นหกคนแต่ว่าแต่ว่าถ้าก็ยังน้อยแต่ไม่ไม่รวม
ถ้าเป็นตัวเลขนะก็คือ สองพันห้าร้อย คนทุกปี แล้วก็ตาย หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนทุกปี คือเป็น
ตายไปแล้วตายไปแล้วตายเฉลี่ย มะเร็งมะเร็งรังไข่มะเร็งปากมดลูกฮะคนที่เขาบอกอาการที่จะ มะเร็ง

พวกนี้พอกินยาช่วยย่อยหายไง

ก็เลยไม่รู้มันก็เลยสะสมสะสม

ท้องผูกบ่อยอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องท้องเนี่ย
จะฉี่เนี่ยนะก็เบื่ออาหารแล้วพอดีน้ำหนักขึ้น
ไม่มีสาเหตุน้ำหนักลงไม่มีสาเหตุอยู่ดีขึ้นอยู่ดีก็ลง
อันนี้แหละแล้วก็มีเลือดออกจากช่องคลอดเนี่ย
ให้รู้ไปเลยว่านี่เป็น อาการของมะเร็งรังไข่อาจจะ
มะเร็งปากมดลูกนะคะส่วนการที่จะให้ตรวจภายในทุกปีบางคนก็นะ
ตรวจภายในเอาจริงเลยนะเขาบอกว่าไม่สามารถพบมะเร็งรังไข่ในช่วงเริ่ม

ช่วงเริ่มไม่เจอถึงได้บอกว่าพอไปเจอก็ขั้นสามขั้นสี่แล้วไงเธอ

ตรวจเลือดไม่เจอแต่เลือดผิดปกติ
เธอกว่าจะเจอคือขั้นสี่ผัวฉันไงผัวฉันไงเป็นมะเร็งปอดอะ

ไม่ได้ไม่ใช่เจ็ดสิบห้าปุ๊บต้องรอนอนความตายไม่ใช่

แต่หมายถึงเฉลี่ยเฉลี่ยเขาจะเขาเฉลี่ย ใจคอไม่ดี

ทุกวันนี้คนเรามันอายุสูง
เขาถึงบอกว่าพวกเรากำลังจะก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุไง
เราอยู่ให้จนถึงรับเบี้ยผู้สูงอายุก่อนเราค่อยโก

ตอนนี้การแพทย์สูงส่งขึ้นถูกไหมคะเราก็ยืนขึ้น

เพื่อแบบให้เพื่อสร้างความ balance ของโลกนี้

เธอคนญี่ปุ่นคนสิงคโปร์นะคนจีน
เต็มเลย ในท้องหล่อ บ้าสิ ใช้คำว่ามีลูก
มีลูกอะ ขยายพันธุ์กันจังจริงพี่
พูดเหมือนเขาเป็นกระต่าย เขาออกเนี่ยจูงสองสามสองสามในญี่ปุ่นน่ะ
เดินอยู่ในทองหล่อ อ้าวแต่เฉลี่ยแล้วไม่ยอมไม่มีไม่ใช่เหรอสิงคโปร์นี่
จ้างให้มีเลยนะ คนจีนซึ่งชอบมีลูกเยอะๆนะ ให้มีลูกกันเลยนะทุกวัน
ต้องจ้างให้มีให้ทุกอย่าง ทำไมอะเขาไม่อยาก คนจีนเนี่ยใช่เข้าใจอยู่คนจีน
อยากให้มีลูกแต่ว่าคนญี่ปุ่นญี่ปุ่นเจอแต่ในทองหล่อไม่ได้
เธอต้องเอาเฉลี่ย ไม่ใช่เธอดูเออเธอดู ไปดูทั่วบางทีเราตกใจอะ
ทำไมเขาออกลูกกันบ่อยอย่างนี้แบบ บ้าเราไปดูคนญี่ปุ่นที่เขาทำงานกันจ
เกาหลีก็ไม่มี ลูกฉันอายุสามสิบสี่เนี่ย
ผมจะมีแต่เมียผมจะไม่มีลูก เออแต่แต่ว่าเราอยู่เกินเจ็ดสิบห้าได้ใช่ป่ะ ได้ได้แล้วแต่
ไม่มีปัญหาหรอกเนอะ ก็มีนะถ้าถ้าไม่รวยก็จะเหนื่อยหน่อย
จริง ก็ต้องเก็บเงินไว้รักษาตัวเอง ทุกวันนี้เขาบอกว่าในที่สุดแล้วคือป่วยขึ้นมานะแก ทำงานไว้รักษา
รวยจนมากแค่ไหนแค่อะไรสุขภาพเนี่ย โอ้ยบ้านไปไปอยู่บ้านแองจี้ที่ลำปางแล้วพี่ผัดอะ เกาะคา ไม่อยู่บ้านหนู ไม่ต้องขายที่ดินนี่ก่อน คอนโดที่สีลมก่อนแม่ ไม่อยู่บ้านหนูแหละ เอามาดู

สิบคู่ดาราที่คนไทยอยากให้แต่งงาน ไม่ใช่แต่งกับเรานะหมายถึงให้เขาแต่งงาน อะช่วงหน้า แต่งกันเอง แต่งเธอแต่งเธออืม คบกันมานานแล้วเอาแต่งกัน เอาละสิบคู่รักที่คนไทยอยากให้แต่งงานกันมากที่สุดเนี่ย
ต้องเรียกว่าอายุห่างกันเนี่ยสิบสองปีเลยคู่แรกเนี่ยนะฮะ อันดับที่สิบอันดับที่สิบ อยาก

บริษัทของพี่ตู่นพพลเป็นคนเจอ ก็คือเมื่อก่อนไอ้ซูซี่อะ

มันมานะ เหรอ ยังเป็นนักเรียนมัธยมเนี่ย
เป็นเด็กที่แบบหน้าแบบว่าสมัยเด็กคือหน้าไซ

แต่นางผิวดี ถูกนิววงศกรแล้วก็นาวทิสานาฏ
ดาวนิสานาก็เป็นเด็กอยู่เลยห่างกันสิบสองปีหนึ่งรอบพอดีเนี่ย
ที่ขยันผัดกันเติมความหวานจนเกือบครบหกปีแล้วนะฮะ
เขาบอกว่าหลายคนก็อยากให้คู่นี้ลุ้นแต่งงานกันไป
นะอีกคู่หนึ่งที่คนอยากให้ลุ้นแต่งงานคนไทยอยากให้ลุ้นแต่งงานคือแต้วแต้วณฐพรกับหนุ่มต้นนะฮะ ตั้งแต่เป็นนักเรียนนะตั้งแต่เป็นนักศึกษาใช่ไหมตั้งแต่นิสิตนิสิตนิสิต มีข่าวเลิกกันเขาไม่ได้เลิกกันนะฮะแม้ต่างคนจะมีงานล้นมือเนี่ย
แต่ก็หมั่นจัดทริปหวานสารรักกันนะคนไทยบอกว่าอยากให้เขาแต่งงานกันจังเลย
ปัจจุบันแต้วผอมมากเลยอะโหคอยาวเฟ้ยเลยว่ะ

คุณแฟนแก้มยุ้ยเชียวนะเอ็นดู
นี่ก็มีถือว่ามีแฟนเด็กอีกคนนึง นะแดนวรเวทกับแพตตี้

เขาอายุมากสุดอะแพตตี้ ยังยังยังยัง สามสิบตอนนี้เขาไม่ถึงสามสิบ แต่แดนก็สามสิบกว่าแล้วนะฮะ
ถึงจะมีเพจเฟซบุ๊คทวงคืนแพตตี้จากแดนวรเวทเนี่ย
แต่ก็ทำอะไรทั้งคู่ไม่ได้ที่นับวันเนี่ยดีกีความหวานยิ่งมีมาก
แบบไม่เหลือพื้นที่ให้คนโสดยืนเลยแหละ
คนก็อยากให้คู่นี้ได้แต่งงานกันจริง
แต่อีกคู่หนึ่งที่ควรจะแต่งได้แล้วคู่นี้น่ารักจริง
คือหลุยสก๊อต เออ แต่นุ่น กับนุ่นคุณคิดดูหลุยสก๊อตเนี่ยเราเห็นหลุยตั้งแต่เด็กๆอะ ตั้งแต่แรปเตอร์ ใช่
ไม่เอาหน้าแกงใจ นะ
จึงขึ้นแท่นแบบว่าคู่รักดาราที่คนไทยเชียร์ให้แต่งงานกันมากที่สุดเลย
ยกคะแนนโหวตให้แบบว่ามหาศาลเลยว่าคู่นี้แต่งงานกันเถอะนะฮะ
ที่ว่าเริ่มมีการคุยเรื่องอนาคตร่วมกันแล้ว
เห็นแบบว่าไปร่วมกันซื้อที่ดินกันแล้วนี่ถูกต้องไหมล่ะ

พร้อมแบบว่าให้แบบว่าเหมือนคู่นี้
อยากให้คนแต่งงานกันเขาว่าอย่างนั้นนะ

ง่ายคือแบบมีลูกชายคนหญิงคนก็พอแล้ว อ๋อ อ้าว อีกหนึ่งคนฮะซึ่งเขาบอกว่า ทำหน้า

เขาแบบว่าความรักเนี่ยยังหวานดีไม่มีตกเลยล่ะ
คนไทยบอกเฮ้ยเมื่อไหร่จะแต่งงานกัน

อีกคู่นึงคือคุณเวียคุณเบลล่า
ฮะที่เขาบอกเรื่องความหวานยังไม่มีพร่อง
เบลล่ามันน่ารักอะอยู่ด้วยแล้วนะ

ก็เนี่ยถ่ายให้รัก พิพากษากับนางอยู่ อะ เบลล่า สนุกสนุก เป็นเด็กแบบร่าเริง เขาบอกก็ หกเจ็ด ปีอะเออ

ใช่ไหมล่ะเบลล่าเมื่อก่อนก็อยู่บ้านเอแล้วก็ออกกับบ้านเอก่อน
อันนี้บ้านเอรุ่นแรกเลยนะต่อจากพี่ป๋อก็เวียนะ
แล้วเวียนี่ถ้าเกิดไม่เป็นดาราก็ให้เป็นพ่อบ้านได้อะ พ่อบ้านเออะดูแลเด็กได้ อืมเวียวิน
เวียวิน เวียวินมาหลัง เวียวินมามีแองจี้เฮสติ้งอีกเธอ
เออใช่
ใช่ไหมล่ะ จำได้เอาบ้านพี่เอ จำแม่น
แม่เขาอยู่วนกับพี่เอแถวนั้นแหละ
อยู่ด้วยกันแบบว่าเป็นแบบว่าปรากฏว่าใครอะแองจี้ก่อนแล้ว ดีหมดแล้วนะ
แล้วก็มาวินเวียก็คุณ
เห็นต่อไปเป็นเพื่อนเรียนมรสนตรีด้วยกัน
อะไรกับพี่อ้ำเลยนะเวลาพี่อ้ำเอากระเป๋ากระเป๋าใหญ่ไป
น้องอ้ามโอ้ยโอ้ยเอาของพี่เอไปเลย

หลังเอไม่กล้าพกเงินสดติดตัว

ก็แบบพี่มันก็แบบมองตาก็รู้ใจแล้วไหม

จริงเรียกว่าเปิดตัวปุ๊บโอ้โหเปิดแรงเลย

บอกว่ายังไม่มีแผนที่จะแต่งงานกันหรอก
ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายนี้ก็ดูแล้วสนิทสนมกันอยู่แล้ว

แล้วคนไทยก็บอกอยากให้คู่นี้แต่งงานกันล่าสุดปีใหม่เขาไปไหนกันมานะ

เดินตามไปในห้องน้ำบ้าเปล่าไม่รู้ ใช่ต่อไปเนี่ย

แอนไม่แต่งนะแอนบอกแอนไม่แต่งนะ ทำไมล่ะ

กันมาสิบห้าปีอะถ้าสมมุติมีลูกป่านนี้
ลูกเข้ามหาลัยแล้วมั้ง เข้ามปลายอะ อยากจะสิ
มัธยมปลาย โอ้แต่คู่นี้นานจริงนะ จริงนะ
นานนะนางไม่แต่งอ่ะเราก็คงไม่แต่งแล้วมั้ง
ตั้งแต่ยังแบบไม่ค่อยมีคนรู้นะจนเออเปิดเปิดเปิดเผยเป็นเรื่องเป็น
เหมือนเป็นญาติแล้วอะ เพราะต่างคนต่างก็ชอบลงไอจีรูปของกันและกันนะ
แบบว่าแซวกันไปแซวกันมาน่าเอ็นดู ฮะถ้าใครไปไม่ได้เนี่ย
ถ้าไม่ใช่แอนกับคุณเอเนี่ยคือเอาจริงคือ
หลายคนก็บอกลุ้นก็คือมันไม่มีใครอะว่าจะต้องแบบว่า
จะแต่งส่วนอีกหนึ่งคู่
ที่คนไทยลุ้นอยากให้แต่งคือคุณตูนบอดี้แล
ฝ่ายหญิงนี่ก็รออยู่นะไม่ใช่ไอ้ก้อยไม่รอนะรอ
พี่ตูนต้องวิ่งให้ครบเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดก่อน

นี่ก็เขาวิ่งเป็นภาคอยู่แล้วนี่
แต่งก่อนแล้วช่วยได้ไหมมันไม่ได้เกี่ยวว่าถ้าแต่ง

ตูนอยากให้ทุกคนช่วยกันนะครับ

เขาถ้าเป็นสะสมบารมีนะ
เขาทำบุญบารมีเยอะนะเขาช่วย

บัตรสามนาทีหมดในขณะที่คนจัดราชมังนะ
บัตรกี่ใบเนี่ย มัน เป็นแสน
ราชมังใหญ่มากบ้าแล้ว

หลังจากวิ่งไอ้แม่สายเบตงอะเบตงแม่สายอะ
เดี๋ยวแป๊บเดียว

เดี๋ยวนี้มกราก็คือประมาณใกล้จะปลายเดือนก็มีคอนเสิร์ต

เราไปขอคุยกับตูนนิดนึงได้ไหมว่าเราวันคอนเสิร์ตเขาเราขอเอาผัดไทยไปไปไป

เขาเจอเสียงดังอย่างพวกเราเนี่ยเขาตกใจนะ

มีวันหนึ่งฉันเคยแบบว่าเขาไปเล่นคอนเสิร์ต
แล้วจะให้กูถ่ายรายการกันร้อนมากปิดแอร์หมด
ฉันเปิดแอร์อุ้ยคนตกใจกันใหญ่เลยค่ะ

ใช่ก่อนก็ขึ้นคอนเสิร์ตค่อยปิดแอร์ร้อนแบบ อ๋อ

ร้อนแบบตายแล้วอยากจะแบบว่า

ยังอยู่แค่ในห้องแต่งตัววิทนี่ฮูสตันเขาปิดทั้งอิมแพคนะแก

แล้วถ้ามุติผู้ไฮโซแต่งตัวกันเต็มเหนียวไปทำยังไงอะ โอ้ก็ไม่ต้องเต็ม ก็ร้อน
ไม่รู้เรื่องกันหรอ หรอ อันนา ก็รอดูไลฟ์สดของเพื่อนแล้วกัน ตอนนั้นมันยังไม่มีเนาะ หรอ อ๋อสมัยนางมาเมืองไทยอะเหรอรู้แต่ว่าห้องแต่งตัวนางมานางมันมี อันดา จริง จริง เออก่อนนางจะสิ้นเนี่ย
And Greet แล้วนางเอาฮีตเตอร์สี่ตัวมาบังตัวเองอะเมืองไทย ให้ warm ไงให้ warm เสียง
โอ้โหแต่ละคนนะมีเคล็ดลับแปลกนะ

อะยังเรายังมีข่าวต่อนะผัดไทย

ไม่แต่ผัดไทยงงว่าคนนั่งดูก็ร้อนเหรอ?

พักก่อนเขาบอกเดี๋ยวรอบหน้า
เขาให้อ่านเขาบอกอย่างนี้แปลว่าพี่ผัดไทยอ่านค่ะ
เขาบอกว่า อยากคุยไม่สงสัยจริงๆถ้าถ้าร้อนแล้วมันดูไม่สนุกไง เหมือนไม่อยากอ่านอยากคุย
เอามาทริคทริคดีๆในการถ่ายรูปให้น่ารัก เหมือนกับณเดชน์ยายา เออยังไง

โดยเฉพาะน้องยายาที่เป็นต้นแบบในการถ่ายรูปนะคะ
เขามีทริคมาให้นะคะว่าถ่ายยังไงให้ดูดี

เขาบอกว่าทำยังไงให้เบ้าหน้าเนี่ย
เขาบอกคือบางคนบอกฉันถ่ายรูปไม่สวยหรอก

บางคนบอกว่าก็เพราะยาย่าเนี่ย
เป็นถึงระดับนางเอกนะคะ
เบ้าหน้านางดีขนาดนี้ถ่ายออกมายังไงก็สวยนะคะ

แค่รู้มุมรู้องศาในการมองของใบหน้า
วกกับความมั่นใจก็ทำให้ดูดีขึ้นมาแล้ว

ทั่วไป คือว่า แล้วอย่างพี่ผัดในมุมไหนสวยสุด
กล้องอะกล้องเนี้ยกล้องสองขอกล้องสองดูหน่อย
วิธีนะเวลาเราอยากรู้ว่ามุมไหนดีนะ
เราตั้งกล้องแล้วถ่ายเป็นวีดีโอไว้

หมุนซ้ายหมุนขวาจะเอเบบี้ของเราไปเรื่อยๆแล้วเรานั่ง
แล้วเรามาเปิดดูแล้วเปิดแล้วก็โพสต์ภาพ

มันจะมีมุมดีของเราเหมือนกับ

ถ้ามุมนี้ไม่ดีเห็นรูจมูก

ค่ะเออเป็นคนที่เงยหน้าแล้วถ่าย

เพราะอะไร เพราะว่ารอบปากเป็นรอยหมดเลย เป็นแบบ

คือยกกล้องให้สูง

เป็นหมาบูด็อกเลยนะ อย่าก้มอย่าให้

ภาพนี้นะก็น่าจะห้อยเป็นหมาบูด

เพดานแล้วเราก็อยู่ต่ำไว้อย่างเงี้ยแล้วก็

ถ้ากล้องต่ำอย่างนี้หน้าห้อยเป็นบูด็อก
ต้องเวลาถ่ายรูปถึงต้องเป็นท่าอย่างนี้ไว้เฉย
แอปพลิเคชันมีเยอะแยะไหมไม่ใช้อะ

โอ้โห อย่าให้เห็นนะ ไอจีเนี่ย

แมนพัฒนพลไงสามีใบเตยไง

พร้อมปั๊มทายาทเขายังใช้คำว่าปั๊มทายาท
เพราะหมอดูบอกว่าถ้ามีลูกแล้วคลอดปีหน้านะคู่นี้จะดวงเห็งสุด
ภาพแรกที่คนหืออึ้งในความคิขุขอดูหน่อยนะฮะความคิขุของหนุ่มแมน
คือหน้าตาเฮี่ยมเกมเข้มสุดๆพอมาฮันนีมูนที่อังกฤษปุ๊บไหนอะเอามาดูนี่ไง
ทำปะทำแก้มตุ๋ยอืมอืมทำแก้มตุ๋ยแนบๆเฉย ความหนาวเย็นของอากาศมันแปร น่ารักจังเลย

ต่อไปก็ไปลุ้นกันต่อไปเนี่ยเขาจะไปจุกูกันที่ประเทศไหน บ้าง เขายังไม่บอก สรุป ยังไม่ท้องเหรอแองจี้ ยังอะ ไม่บอกแม่ต้องรอเขาอาจจะถือเลิกแม่
ถ้ามีลูกที่นี่ก็ต้องชื่อน้องลอนดอนอย่างนี้

ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่นางโดนหนักจริง
วันดีคืนดีแองจี้ไปบอกว่าเขาเป็นผัวแม่มณีบ้างล่ะ
แองจี้โดนแล้ว

โดนโกงค่าตัวโดนโกงนี่ไงฮะ

นางโดนมาอาจจะกลับมาเล่าให้ฟังเรื่องไนกี้

คุณแม่มันก็มีคนวอนคนที่แบบลองเสนอไป

แต่ค่าตัวหาเงินค่าประกันตัวก่อนแม่
ไม่ใช่อะก็ตอนนั้นปรากฏว่าเขาไปถ่ายรายการ

เป็นแบบว่ารายการแม่มณีหนีเที่ยว

ฐานะพนักงานมีสิทธิ์อะไรฮะ เออ

เหมือนแบบว่ามีข่าวครั้งกับแม่มานีว่า
ไมกี้กับแม่มานีกิ๊กกักกัน

วันที่แบบว่าเขาจะจับแม่มณีเนาะแองจี้เนาะ

แต่นางก็มีผู้จัดการไปด้วยมีอะไรไปด้วยอย่างนี้ไง
นึกออกป่ะนะฮะ แจ็คพอร์ตจริง

งานที่ได้เงินล่าสุดรู้สึกไปเล่นละครแล้วโดนโกง
เดี๋ยวกำลังจะสืบข่าวกันมาเดี๋ยวจะนำมาเปิด เผยในที่นี่แหละเขา บอกดาราหลาย
มีคนไปแจ้งความแล้วเดี๋ยวคนที่แจ้งความเนี่ยเราจะได้เอาข่าวมา

อะก็คือเรียกว่า ใช่ไนกี้ก็ โดน ไอ้ไนกี้ก็โดนด้วย ไนกี้เป็น พระเอก

น้องอะไรนะ นางเอก อะไรวะเอ่อ อ่ามัน

มัดหมี่พิมพ์ดาว ไม่ใช่มัดหมี่ไม่ได้ เอาสิลืม ไม่ใช่มัดหมี่อะช่างเถอะ
ละครสิบเรื่องอีไนกี้ถอดถอดเสื้อเก้าเรื่อง

หลายคนถึงกับต้องซีสเลย
เพราะว่าคุณไนกี้นิธิดลป้อมสุวรรณเนี่ย

พระเอกสายถอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ

เคยมีประเด็นดราม่าในธรรมนองที่ว่ามีคนมาขอเลี้ยงดูนาง

บางคนเนี่ยโชว์ท่ามาเลย
ตนเองก็ตกใจมากลบไปเลย

มีโทรมานะฮะมาหาทางผู้จัดการ

ไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรแบบนั้นด้วยนางก็บอกอย่างนี้ ผมยังรับงานแสดงอยู่นะครับ ไม่รับงานอย่างว่า ชอบชอบชอบชอบ เลี้ยงดูเลยเหรอ อีกคนหนึ่งที่ที่จะไปแจ้งความคือ
พี่เล็กดวงฮาไทยสถานทิพย์ พี่เล็กก็โดนเหรอ เรื่องเดียวกันเนี่ยคุณแม่ มีคนไปแจ้งแล้วนะก่อนเล็กเนี่ยแต่เรา
ไม่ค่อยมีใครเขาทำกันแล้ว ไม่มีใครเขาทำกันแล้ว จริง

คุณจะเล่นละครอะ อยู่วงการ ก็เล่นให้มันแบบคนที่ไว้ใจได้ดีกว่าไหมวะ

จริงเหรอพี่ จริงโถคุณ ดูไม่ออกหรอก นี่ฟอร์มดี
บางคนสนิทด้วยไม่คิดว่าเขาจะมีปัญหาทางการเงินแล้วก็มี
แต่ว่าเวลานักแสดง เคยเจอเหรอ?
เคยเวลานักแสดง

บางทีก็ไม่ได้บางทีก็แบบช่างเถอะ

ไม่ได้อยากช่างเหอะแต่ก็ต้องนะไม่งั้นใจมันไม่สงบ
บางทีนะเราเราไปอย่างนี้
มันมีการเดินทางนะแล้วพอมาโดนโกงกันอย่างนี้

เบื่อมากกว่า ไม่ฟ้องไม่อันนี้เหรอคะ

อันนี้ไม่เคยเจอพวกสร้างบ้าน
เขาไม่บอกเราอะสิเขาจะเอาตังค์ไปไหนแล้วมันก็ต้องได้จากผู้
ต้องได้จาก นายทุนมา เออต้อง ได้ เดี๋ยวนี้ มันไม่มีนี่ที่ลงทุนเองแล้วก็มาจ้างดาราแล้วก็ซื้อเวลามันไม่มีแล้ว ไงใช่ ไหม ได้ มาแล้ว เนาะ อืม ไม่คุณไม่อย่างเงี้ยแล้วสมมติอย่างอย่างไน กี้เนี่ยไม่มี อืมน้องคุณ
ใครเป็นนายหน้าให้เดินมาบอกเงี้ยสมมติอะมีคน โอ้ยแต่ direct message เยอะแยะทุกวันนี้ โอ้ยแองจี้ direct message ฉันยังเต็มเลยเอ้า แบบมาเสนอตัวเอ้า ฉันเพิ่งเรื่องนั่งอ่านอ่านเนี่ยอะแกดูสิอะ มันบอก อุ้ยซื้อเหรอ พูดพูดพูดชื่อหมายถึงว่าพูดข้อความ เอ้าอยู่นี่ พูดข้อความได้ไหมอะ ไม่เอาอะ ไม่คุณแม่แล้วแล้วอย่างเงี้ยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่า

คุณแม่มดนี่แหละ ทำไม เขาขายตัวให้ฉัน ก็ ทำไมคะ แล้วคุณแม่ซื้อเหรอ

อาชีพมันคืออะไร เข็นตามตลาดนัดไหม พี่ ทำอะไร ใช่

ใช่นาย่งไปเจอ นาย่งไปเจอใช่

ความฝันที่เป็นจริงแม้ว่าเจอคำดูถูกก็ไม่ ย่อท้อยังไงคะ
เขาบอกว่าเป็นตลกสาวอีกคนนึงที่ประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงนะคะ
มีชื่อเสียงนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยนอกจากสนุกแล้วตลกแล้วสวยแล้ว
ก็ยังสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดี
สำหรับสาวชมพู่ก่อนบ่ายคลายเครียดนะคะ
หลังจากที่เธอมีบ้านหลังใหม่เป็นของตัวเองที่กำลังก่อสร้างนะคะ
แล้วก็พูดถึงความฝันว่าเส้นทางที่ผ่านมาทุกวันนี้เนี่ย
เจอคำดูถูกต่างนานานะคะ

อีกหนึ่งความฝันที่ร่วมสร้างของฉัน กำลังมาก็คือ คือ
ชมพู่เนี่ยบอกว่านางเนี่ยไม่ได้เกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องขยันอดทนเก็บออมสร้างเนื้อสร้างตัว
แล้วตอนนี้เขาภูมิใจที่สุดก็คือเขาดูแลครอบครัวเขา
ดูแลพ่อแม่เขาแล้วก็อีกหนึ่งชีวิตในท้องด้วยนะคะ
วกกับสามีภรรยาคู่นี้หมายถึงสามีเขาเนี่ย
ก็เป็นคนขยันสร้างเนื้อสร้างตัวด้วย
ก็เลยทำให้ประสบความสำเร็จในการมีบ้านเป็นของตัวเอง

คนกระตันยูยังไงมันก็มี ถูกต้อง

ชมพูอะตลกเอ็นดู ออกรายการ
มาช่วยกันขายของ พ่อชมพู่เขาเป็น
เป็นพระเอกลิเกนะ อ๋อเหรอ
เขาเป็นพระเอกนะตอนที่มุกเยอะมากเลย
ใช่แล้วนางหล่อนะนางหล่อ
แล้วก็เป็นพระเอกเป็นลิเกแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้เล่นแล้วนะคะ
ตอนชมพู่ยังไม่แต่งงานก็คือดูแลลูก
เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ขยันจริงนะพี่ชมพู่ จริงจริงสม

จ้างงานได้นะคะเขาบอกเขาเป็นแม่ที่ขยันแล้วก็แข็งแรง
พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ จ้ะลา
แน่นอนครับ วันอาทิตย์คุณเดินทางเข้ากลับสู่กรุงเทพมหานครกันแล้วล่ะเรารู้แน่นอน เราพักผ่อนกันแม่
เพราะฉะนั้นขับรถกันให้ ระมัดระวังหลายๆคนก็ ให้ระมัดระวังเมาไม่
ก็เริ่มกลับกันแล้ว เสาร์ที่นี้คงจะรถติดใช่
วันจันทร์กลับมาเจอกันสดๆกับความสุขสนานมาอัปเดตข่าวสารกับข่าวใส่ไข่กันนะฮะ
วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับ สวัสดี ค่ะ ขอบคุณ ที่รับชมค่ะ